คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะ
ตำรวจเนี่ยไปเตะหน้าชาวบ้านเขา
แบบโอ้โหหน้านี่หงายเลยเสยเลย
ทีเนี้ยแม่คือสาเหตุของตำรวจคนนี้ที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
ชายหนุ่มคนนี้นะแต่เขาเป็นสาวสองอะนะ
อ้างว่าไม่ชอบสาวสอง ไม่ชอบกระเทยอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่ฮะ
จังหวะตรงนี้นะครับบอกให้นั่งลง โอ้โหแล้วเตะไปเลย
เราต้องขออนุญาตแบบหยุดภาพไว้นะจังหวะที่เตะไปเต็มเต็มอะค่ะ
เข้าไปเลยนี่มีคนพยายามเข้ามาห้ามนะฮะ
แล้วก็คนก็ทนไม่ไหวสาดน้ำใส่ไปนี่ฮะ
เราตามเจอตัวหมดแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีเก้าพฤศจิกายนนี่เป็นหน้ามินิมาตรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
น้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย อายุสิบเจ็ดปีนะเป็นผู้ชายแต่ว่าน้องเป็นสาวประเภทสองนะครับ
กำลังนั่งคุยกับคนรู้จักอยู่ที่หน้าร้านที่มินิมาตรหลังจากที่มาซื้อของ
ผู้ชายคนนี้แต่งกายครึ่งท่อนเสื้อสีดำกางเกงสีน้ำตาลอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
แต่มือซ้ายเนี่ยถือขวดเบียร์นะ เดินเข้ามา คว้ามือแล้วก็เรียกน้องบอกให้นั่งที่พื้น
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบสาวสอง นี่ฮะแล้วเตะเขาเข้าใบหน้าเต็มแรงเลยนะครับ
คือเขาหงายหลังเลยนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้ามาห้ามมีผู้หญิงคนหนึ่งไปตะโกนด่า
บอกมาทำน้องเขาทำไมนะ แล้วก็ปาแก้วเนี่ยปาแก้วน้ำนะฮะใส่เข้าไป ค่ะ
นี่นะฮะจังหวะเนี้ยที่ทำร้ายไปแล้วเนี่ยนี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮะ
เธอก็โมโหแล้วว่ามาทำน้องเธอทำไมส่วนผู้ชายคนนี้ก็พยายามเข้ามาห้าม
แล้วเธอปลาแก้วน้ำใส่เลย ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำ
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ำเมื่อวานนี้
วันนี้ช่วงบ่ายนะฮะน้องที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ที่ถูกเตะเข้าไปเนี่ยก็คือน้องมอสน้องมอสอายุสิบเจ็ดปี
ไปกับคุณแม่นี่ร่องรอยที่ถูกเตะเข้าไปนะครับ
น้องก็ชี้ให้ผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับน้องมอสไปกับคุณแม่
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ใบรับรองแพทย์
ไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดชนบุรี
วันนี้ก็ไปตามคดีนี้ด้วยนะครับ คือน้องบอกว่าถูกคนนั้นเนี่ย
เป็นตำรวจเนี่ยทำร้ายร่างกายเตะเข้าที่ใบหน้าด้านขวาจนบาดเจ็บ
น้องมอสบอกว่าวันเกิดเหตุวันนั้นเป็นวันแรก
ที่ขอแม่มาเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะ แล้วก็รู้จักสนิทกับเจ๊จ๋าอยู่แล้ว
ที่เป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อที่ตลาดหนองมนต์ ขณะเกิดเหตุเนี่ย
นั่งรอเจ๊จ๋าอยู่ในรถ แล้วเจ๊จ๋ากำลังคุยกับตำรวจคนก่อเหตุนั่นแหละ
ซึ่งมากับกลุ่มเพื่อน กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้าน
อยู่อยู่ตำรวจคนนี้เนี่ยมาถึงเนี่ยเดินเข้ามาหาตัว มาถึงตัวเลย
แล้วตะคอก บอกให้น้องมอสลงมาจากรถ แล้วบอกบอกให้ลงมา
ไม่ต้องไปนั่งเก้าอี้ด้วยให้ลงไปนั่งที่พื้นด้วย
เสร็จแล้วเตะเข้าที่ปลายคางเลยหนึ่งครั้งพร้อมกับบอกว่า
อันนี้ตามที่น้องมอสบอกนะบอกว่าตำรวจคนนี้บอกกับน้องว่า
ไม่ชอบกระเทย ประมาณอย่างเนี้ย โอ้ มันเกินไปหรือเปล่า
ถ้าเหตุผลมันแค่นี้มันเกินไปมากก็ไม่มีเหตุผลอะไรจะอ้างได้ด้วยซ้ำ
จะไปเตะเขาแบบเนี้ย เขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
เป็นคนเท่ากับคุณนี่แหละใช่ไหมจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
จะมีความรักความชอบทางไหนคุณจะไปไม่ชอบแล้วคุณจะไปเตะเขาได้ยังไง
แล้วตัวเองเนี่ยจะแต่งกายครึ่งท่อนก็แล้วแต่เนี่ย
จะไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ ใช่ไหมฮะ น้องมอสบอกว่าตอนนั้นน้องกลัวมากนะครับ
ไม่กล้าสู้ด้วยนะฮะสาเหตุไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับคือจะเป็นเรื่องหึงหวงก็ไม่น่าจะใช่
เพราะว่าตัวน้องมอสเนี่ยเคยไปเจอตำรวจคนนี้ที่สพแสนศุกร์มาครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นไปกับเจ๊จ๋า แล้วก็แต่งหญิงไปด้วยนะ
ส่วนเรื่องดำเนินคดี คือจะมาหาว่าหึงห่วงเจ๊จ๋าอะไรก็คงไม่ใช่นะ
เพราะน้องบอกน้องเนี่ยเคยไปกับเจ๊จ๋าแต่ว่าแต่งหญิงไป ค่ะ
จะมาหึงน้องก็คงไม่ใช่เรื่องคดีน้องมอสบอกแล้วแต่คุณแม่
เพราะน้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดยังถือว่าเป็นเยาวชนนะ น้องมอสยังเอารูปที่น้องเนี่ย
แต่งหญิงในวันที่เคยเจอตำรวจคนนี้ครั้งแรกมาให้ดูด้วยนะครับ
น้องบอกน้องก็แต่งตัวแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ คือถ้าตำรวจคนนี้บอกว่าไม่ชอบน้อง
เพราะน้องเป็นสาวสองอืมอ่าก็แหม่มันก็ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
หรือถ้าจะบอกมาหึงน้องที่มาสนิทกับเจ๊จ๋าก็คงไม่ใช่ ค่ะ
ยิ่งถ้าบอกว่ามาก่อเหตุก็เพราะว่าน้องเป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะ
มันยิ่งน่าเป็นห่วงมากนะคะมันเป็นลักษณะคล้ายกับ
เฮดครามอาชญากรรมมันเนื่องมาจากความเกลียดชัง
หลายประเทศโทษมันจะหนักขึ้นแน่นอนเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นการทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว
เป็นโทษอาญาและถ้าหากว่ามันเป็นการก่อเหตุ
เนื่องมาจากความเกลียดชังเรื่องเชื้อชาติศาสนาเรื่องเพศอย่างนี้
ในบางประเทศคือโทษมันหนักขึ้นนะบวกโทษเข้าไปอีก
อ่านี่นะฮะแล้วยิ่งคุณเป็นตำรวจอีกใช่ไหม ใช่

เขาอาจจะหึงห่วงอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะเพราะว่าคุณคือคนของคุณอะไร
เราไม่รู้เราไม่เกี่ยวข้องอะไรกันคือเรารู้จักกันแค่พี่น้อง
ไปไหนมาด้วยกันกินเที่ยวด้วยกันก็คือเรารู้จักกันฐานะพี่น้องคือกินเที่ยว
ด้วยกันแล้วเขาก็พูดเขาพูดมาคำหนึ่งตอนนั้นเขา
หนูเป็นกระเทยปลอมพอเราจะนั่งเก้าอี้เราจะนั่งเก้าอี้เขาบอกว่า
มึงอย่านั่งเก้าอี้มึงลงมานั่งพื้นมึงลงมามึงลงมาเราก็ความไม่รู้
เราก็จับโทรศัพท์ท่านี้เราก็นั่งแบบว่านั่งแบบว่ายองอะ
เขาก็เตะเลย ก็หงายท้องไปเลย ไม่พูด ตอนเตะพูดอะไรไหม
เขาลงท้ายก็ว่ากูไม่ชอบกระเทย ประมาณอะไรเอียกกับเอียกระเทยนะ
เขาไม่ชอบกระเทยแต่พอเขาเตะหนูเสร็จอะเขาพูดข่มขู่ว่า
ขนาดกูยิงคนตายหรือทุกอย่างนี่แหละกูติดคุกก็ยังเป็นตำรวจต่อได้เลย
เขาพูดเหมือนว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้อะ

อย่างที่น้องมอสบอกเนี่ยถือว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยโอ้โหไร้สาระมากคือแย่มากนะ
คือหนึ่งถ้าจะมาหึงหวงเรื่องของหญิงสาวที่น้องเข้ามาสนิทด้วย
น้องเขาก็แต่งตัวเป็นสาวประเภทสองอยู่แล้ว
หรือจะมาเหตุผลเรื่องเหยียดเพศอย่างนี้ก็ยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเจ๊จ๋านะฮะเจ๊จ๋าอายุสามสิบนะครับ
ในคลิปที่เห็นปลาแก้วใส่ตำรวจคนนั้นอะนี่ฮะเจ๊จ๋าบอกว่ารู้จักกับน้องมอส
ตอนที่มอสเนี่ยมาเที่ยวชายหาดบางแสนกับเพื่อนๆ เพิ่งรู้จักกันแค่สามสี่วันนี่แหละนะ
แต่ถูกชะตาก็เลยสนิทกันก็เที่ยวเล่นอยู่ด้วยกันแล้วก็ชวนให้มาทำงานที่ร้าน
วันเกิดเหตุตั้งใจพาน้องมอสเนี่ยมาดูงานที่ร้านก่อน
อยู่ตำรวจคนนี้ มาถึงมาทำร้ายร่างกายเขาเลยแบบไม่มีเหตุผล
ซึ่งเจ๊จ๋าบอกว่าเจ๊เองก็รับไม่ได้ ต่อให้เป็นตำรวจก็ถือว่าคุณก็ผิดนะ
คุณยิ่งมาทำแบบนี้ไม่ได้ สาเหตุจะมาจากการที่ตำรวจคนนี้มาชอบพอเจ๊จ๋า

หรือไม่พอใจที่เห็นเจ๊จ๋าไปเที่ยวกับน้องมอสหรือเปล่า
อันนี้เจ๊จ๋าบอกเธอก็ไม่ทราบ
รู้แค่ว่าเธอไม่ได้ชอบตำรวจคนนี้
แต่ตำรวจคนนี้จะมาชอบเธอหรือเปล่าเธอไม่รู้
แล้วที่ผ่านมาตำรวจคนนี้ปกติก็มีเรื่องบ่อยอยู่แล้ว
ชอบหาเรื่องชกต่อยชาวบ้านยิงปืนขึ้นฟ้าหาเรื่องเขาเป็นประจำอยู่แล้ว
มันดื่มกันหมดแหละทั้งทะเลบางแสนนะดื่มกันหมดแหละ แต่เขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่คุณเป็นตำรวจแท้ๆคุณใส่เครื่องแบบ แล้วคุณทำแบบนี้
มาบอกว่าเฮ้ยไปช่วยงานที่ร้านหน่อยนะ เนี่ยของเขิงจัดอะใคร

เขาไป แต่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย มาแบบ มาแบบงงสารเตี้ยสารสูงอะไรไม่รู้เลย งงมาก
โอ้โหคือนี่ถ้าเป็นตำรวจจริงนะ
ท่านอื่นที่ตั้งใจทำดีตั้งใจทำหน้าที่เพื่อประชาชนเลยนะ

เนี่ยโอ้โหกินล่งกินเหล้าไล่เตะชาวบ้านเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าหาเรื่องชาวบ้านเนี่ย
ท่านผู้ชมครับคุณแม่ของน้องมอสบอกว่าน้องมอสมีจิตใจเป็นหญิงแต่งหญิงมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ที่ผ่านมาเวลาน้องไปเที่ยวกับเพื่อน น้องก็จะกังวลเรื่องการเจอกับพวกวัยรุ่นเจ้าถิ่นอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ย มาเจอเหตุการณ์ที่แม่บอกว่าแม่เสียใจและเสียความรู้สึกมาก
โดยเฉพาะผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจเมาด้วยมาเตะลูกแล้วมาพูดลักษณะที่ว่าไม่ชอบสาวสอง
ไม่ชอบผู้ชายแต่งหญิงแบบลูกอย่างนี้คือแม่เขายังรักลูกเขาได้ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างหมดแล้ว
แม่บอกว่าลูกเนี่ยเป็นสาวสองแม่รับได้ครอบครัวก็รับได้
แล้วคุณคือใคร คุณเป็นใคร คุณมาถึงบอกไม่ชอบกระเทยแล้วมาเตะลูก
แล้วคุณเป็นตำรวจเนี่ยต้องปกป้องประชาชนไม่ใช่เหรอมาทำลูกแม่แบบนี้ได้ยังไง
สาเหตุเนี่ยแม่เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเหล้าด้วยหรือเปล่า
เพราะขณะก่อเหตุเนี่ย ถึงขั้นพูดว่าเป็นตำรวจมีปืนเคยฆ่าคนมาแล้วพูดอย่างนี้ด้วยนะฮะ
น้องมาเที่ยวที่บางแสนใช่ไหมคะ เรากลัวว่าน้องจะโดนวัยรุ่นหรือคนอื่น มาทำร้าย
หรือว่าเป็นการทะเลาะวิวาทระหว่างวัยรุ่น คุณคือตำรวจนะคะคุณคือคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
คุณต้องเป็นคนปกป้องหรือ ปกป้องน้องใช่ไหมคะเพราะว่า คุณต้องรักษากฎหมายแต่คุณทำร้ายน้องเอง
และคุณก็ไม่ใช่อายุน้อยๆและในนั้นแม่ก็ไม่ได้ใส่ร้ายนะคะสภาพคือเหมือนถือขวดเบียร์แล้วเมา
ต่อให้น้องเป็นกระเทย เขาก็ไม่มีสิทธิ์ ความรู้สึกที่เราเสียใจน่ะ คือคุณคือตำรวจ คุณต้องปกป้องลูกเรา
เรากลัววัยรุ่นจะทำร้ายลูกเราแต่คุณ เป็นตำรวจในพื้นที่ แล้วคุณเป็นคนทำร้ายลูกเราเอง
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบก็ต้องถามทางท่านภูมิกับแล้วว่าผู้ชายในคลิปใช่ตำรวจไหม

ผู้ชายในคลิปเสื้อดำกางเกงครึ่งท่อนเนี่ยกางเกงตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจจริงๆนะฮะ เป็นตำรวจของสภ.โอ้โห แสนสุขนี่แหละคุณเขมสอน นี่ตำรวจในพื้นที่เขาต้องดูแลประชาชนในพื้นที่นะ อืม
ผู้เสียหายเขาเลยกังวลไงคะคือผู้ก่อเหตุก็เป็นตำรวจจริงเป็นตำรวจในพื้นที่อะ เนี่ยฮะ
แล้วเขาจะไปพึ่งใครอะเขาถามแบบนี้นะ
แต่เจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าไม่ต้องห่วง ให้ความเป็นธรรมแน่นอนอย่างนี้ไม่เอาไว้แน่ๆสำหรับถ้าถ้าผิดอะไรขนาดนี้
คือตำรวจคนนี้เนี่ยยศดาบตำรวจนะฮะ ภูมิกับการสพแสนศุกร์บอกว่าทำหน้าที่ประจำห้องวิทยุสื่อสาร
ก่อนหน้านี้เคยไปเป็นตำรวจประจำศาลจังหวัดชนบุรี แล้วก็ถูกส่งตัวกลับมาที่สพแสนศุกร์
วันเกิดเหตุเนี่ยในคลิปเนี่ยไม่ได้อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่เป็นวันเวรพัก
แต่คุณแต่งชุดครึ่งท่อนไปดื่มเหล้า แล้วไปหาเรื่องชาวบ้าน เวรพักใส่เสื้อฟุตบอลกางเกงฟุตบอลก็ได้ไหม
ใส่เสื้อผ้าปกติก็ได้นี่แล้วคุณใส่ชุดอย่างนี้ไปทำไมเวรพัก
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ทราบ มันก็เป็นเรื่องเหตุผลส่วนตัวหลายอย่าง
ซึ่งจะต้องให้เป็นไปตามกระบวนทางกระบวนการตามกฎหมาย ในแง่ของวินัยเนี่ยจะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อ
จริงเอาผิดทั้งวินัยแล้วก็อาญานะครับยืนยันว่าไม่มีการปกป้องอย่างแน่นอนครับ
ผู้การแสนศุกร์สพแสนศุกร์ยืนยันนะฮะว่าไม่ปกป้องลูกน้องแน่นอนนะครับ
ขณะที่พลตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่นิ่งนอนใจนะครับ
ได้สั่งให้มีการสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน
ถ้าผู้ชายในคลิปเป็นตำรวจสพแสนศุกร์จริง
เดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในคลิปนี้แน่นอนคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ตอนนี้ผู้เสียหายได้มีการให้ไปตรวจร่างกายแล้วก็สอบปากคำสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
ทางวินัยก็ต้องตั้งกรรมการสอบด้วย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้
ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเพื่อเอาผิดทั้งวินัยแล้วก็อาญาเรียบร้อยแล้ว

ก็ไม่รู้จะพูดยังไงจากคลิป

ส่งความคิดเห็นมาก็แล้วกัน